ได้ข่าวว่าหน้าบานเพราะว่าเมียสายเปย์ใช่ไหมพี่
คุณผู้ชมค่ะนะคะวันนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะจะรวบรวมสามีดีเด่นค่ะ
เรียกว่าเปย์นะคะภรรยาแบบโอ้โหเอาอกเอาใจดีเด่นดีกันมากเลยนะคะ

เมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็พาไปส่องกรุนาฬิการูของคุณป๊อก
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคุณมากกี้เนี่ยนะคะเขาเปย์เขาซื้อของขวัญให้สามีเขาเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นยังไม่แต่งงานกันเลยนะคะเป็นแฟนกัน
นี่นาฬิกาเรือนนี้คุณผู้ชมนะคะให้ดูเรือนนี้ไม่ธรรมดา